คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่สาวแซ่บคนนี้บ้าง
คุณแก้มกวินตาเช็คดูในไอจีเธอเนี่ย
โอ้โหแต่ละรูปเซ็กซี่ขยี้ใจจริง
คุณแล้ว ทำ ไงได้ คนมันสวยของดีๆแบ่งกันชมหน่อย หุ่น ดีมากอะ

เจ้าตัวเนี่ยบอกว่าคุณสามีนักบอลก็มีห่วงนะ
แต่เขาก็เข้าใจแล้วก็บอกให้เซฟระวังบ้าง
เพราะว่ามันมีพวกที่ไม่ประสงค์ดีไง
ส่งข้อความรูปภาพอนาจารย์เข้ามาเยอะจริง
นอกจากนี้ค่ะยังถามไปถึงเรื่องแพลนมีน้องมีเบบีด้วย

แต่ว่างานละครตอนนี้ติดต่อเข้ามาเรื่อยเลยค่ะ
ก็เลยขอพักโครงการมีลูกไปก่อนแล้วกัน
ส่วนที่เจ้าตัวนั้นจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้คุณสามี
คือเขาจัดวันเกิดด้วยแล้วก็รวบยอดไปเลย
ฉลองครบรอบสามปีที่แต่งงานค่ะ
ก็จัดไปแล้วที่ผ่านมานะคะก็ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไร
แอบมีผิดแผนนิดหน่อยแต่ว่าคุณสามีก็น่าจะประทับใจนะคะ
ก็ไม่ว่านะคะไม่ว่าไม่ว่าก็มีแค่แบบดูแลเซฟตัวเองดีอะไรอย่างนี้แค่นั้น
ขอเช็ครูปก่อนไหม ไม่มีค่ะ
แต่ไม่มีคนหื่นใช่ไหมแก้ม ไม่มีคนหื่น อะไรนะคะ มี
คือด้วยชีวิตเจอคนแบบนี้เรื่อยยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้อะไรอย่างนี้
มาโฟกัสกับคนแบบพวกนี้มากมันก็แบบปวดหัวเปล่า

ด้วยพอเราพูดไปว่าแบบเออจะมีปีนั้นปีนี้ก็ งานเข้างานเข้างานเข้างั้นพักก่อน
แล้วเดี๋ยวแบบพร้อมจริงค่อยมีคือไม่อยากแบบทำงานไปด้วยมีน้องไปอะไรอย่างนี้
เป็นการเซอร์ไพรส์ที่แบบเซอร์ไพรส์อะไรไม่ได้เลย
แค่จะเซอร์ไพรส์เค้กอะเดินออกมาคือโมอามีนามาพาเขามา
แค่จุดเทียนอะแล้วหันมาปุ๊บเทียนดาบดูสิ เออนะคะก็ลองมีเออเบบีนะคะพวกเราก็รอลุ้นด้วยแล้วกันเนาะ ใช่แล้วค่ะตอนนี้ก็ติดตาม